คุณผู้ชมครับมีคุณตาวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนอนเสียชีวิตอยู่ในวัดนะครับ
แล้วก็มีสุนัขคู่ใจสองตัวเฝ้าศพอยู่ไม่ห่าง
แต่ว่าสาเหตุการเสียชีวิตทางเจ้าหน้าที่คาดว่า
เพราะสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ทำให้คุณตาสถิตเกิดอาการช็อกจนเสียชีวิต
หรืออาจจะมาจากโรคประจำตัว
ช่วงนี้สภาพอากาศร้อนจัดจริงนะคุณนะครับ
ตำรวจสพเมืองอุบลราชธานีเข้าตรวจสอบ
ศพนายสถิตเขียวอ่อนวัยเจ็ดสิบเอ็ดปี
นอนเสียชีวิตบนแคร่ในโรงเก็บของ
ด้านหลังวัดบ้านตำแยที่ตำบลไร่น้อย

แล้วก็มีเจ้าสองตัวนี้นะฮะสุนัขคู่ใจสองตัว
นอนเฝ้าศพของคุณตาสถิตไม่ยอมห่าง
ไม่ยอมให้เจ้าหน้าที่เข้าใกล้ศพเลยนะครับ
ชาวบ้านที่มามุงดูต้องช่วยกันนำสุนัขออกไป
ต้องช่วยกันเรียกช่วยกันล่อสุนัขออกไปเนี่ยนะฮะ
เจ้าหน้าที่จึงสามารถเข้าตรวจสอบ

ซึ่งก็ไม่พบร่องรอยการต่อสู้

ว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่ชั่วโมงครับ

คุณตาสถิตมาอาศัยอยู่ที่วัดตั้งแต่ปี๕๓

แล้วก็ช่วยอำนวยความสะดวกพระสงฆ์ในวัด

พบครั้งสุดท้ายเมื่อช่วงแปดโมงเช้า

เบื้องต้นสันนิษฐานว่าอากาศร้อนอบอ้าว
ทำให้คุณตาสถิตเกิดอาการช็อกจนเสียชีวิต

ต้องสอบถามพยานที่เกี่ยวข้องอีกครั้ง
ก่อนจะประสานญาติรับศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไปนะครับ